คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันนิดนึง

แต่ว่าก็มีการตรวจสอบมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแหละ
ที่วัดมะพร้าวสูงค่ะที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสท่านสร้างเมนหลังใหม่
ปรากฏว่าเวลาท่านสร้างเนี่ยยอดเมนอะ

เขารู้สึกว่ามันเหมาะสมเหรอ

บางคนก็บอกไม่เหมาะสมเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ ซื้อผ้าสามสีมาถวายมาให้อัตมาผูกแล้วก็เจ้าที่ที่เขาล่วงลับไปแล้ว
ต้องการ แล้วก็ปิดทองเก้าแผ่น นี่ค่ะคลิปนี้นะคะนี่คือยอดเมน
เป็นประหลัดขีกหรือสิวลึงอะนะคะ ครับ
ชาวบ้านเขาก็มองว่าไม่เหมาะสมหรือเปล่า
แต่บางคนก็บอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรก็เห็นด้วยนะ
นี่คือวัดวังบรเพชรหรือวัดมะพร้าวสูงค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุทัยธานี
เจ้าคณะอำเภอหนองฉางไปตรวจสอบ ไปเจอท่านเจ้าอาวาสเลยค่ะ
พระครูอุทิศธรรมคุณหรือหลวงพี่มะยม กรณีนี้แหละค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสสร้างเมนหลังใหม่แล้วทำไมต้องมีประหลัดขิกเอาไว้ที่ยอดเมนด้วย
ท่านเจ้าอาวาสบอกแบบนี้ที่ต้องมีประหลัดขิกก็เพราะว่าท่านฝัน ครับ
ฝันว่ามีผัวเมียเจ้าของที่ดินเดิมมาเข้าฝันแล้วมาบอก
ว่าต้องปั้นประหลัดขิกเอาไว้บนยอดเมนหลังใหม่นะเพื่อบูชาเทวดานะ
อ๋อเหรอ ท่านก็ทำเลยอย่างเงี้ยเหรอ ท่านเจ้าอาวาสบอกท่านฝันแบบนี้
ท่านก็ทำเลยทีเนี้ยปิดทองให้ด้วย
ใช่ค่ะพอเจ้าหน้าที่ไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสก็เลยแนะนำท่านเจ้าอาวาสว่าเออมันไม่เหมาะนะ
นี่นะคะคือก่อนสร้างท่านเจ้าอาวาสก็อาจจะมีจิตที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้าของที่เดิมก็พอแล้ว
ท่านบอกว่าก็ด้วยความที่ท่านอาจจะไม่ได้สอบถามคนอื่นด้วยละมั้ง
ไม่ได้ทำอะไรให้มันรอบด้านไม่เหมาะสมด้วยละมั้งท่านเจ้าอาวาสก็รับเรื่องด้วยดีนะคะ
แล้วก็รับปากว่าจะแก้ค่ะจะไม่เป็นศิวลึงหรือว่าประหลัดขิกแล้วนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเอาออกให้ ท่านแก้เป็นดอกบัว ค่ะ อ๋อเป็นดอกบัวแทน
ถวายคำแนะนำให้กับท่านเจ้าอาวาสนะคะ นะคะท่านอาจจะมีจิตที่เมตตาเพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้าที่นะคะ
ซึ่งการกระทำเนี่ยก็ยังไม่ได้ผ่านการปรึกษาหารือจากใครแต่เมื่อที่เรามาตรวจสอบแล้ว
เราก็ได้นำทางทีมงานของคณะสงฆ์นะคะเข้ามาพูดคุยแล้วก็ถวายคำแนะนำท่าน
ท่านก็ยินดีที่จะปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่ตรงเป็นศิวลึงตรงนั้นให้เป็นรูปดอกบัวที่ดูดี
ท่านเจ้าอาวาสก็ยืนยันแบบนั้นแหละค่ะว่าก็ฝันแบบนั้นจริง
ฝันว่าผัวเมียเจ้าของที่ดินเดินมาเข้าฝันแล้วบอกให้สร้าง
คือก็ถ้าญาติโยมมองว่าไม่เห็นด้วยก็ยินดีจะปรับปรุงแก้ไขค่ะ ครับ
ตามจุดประสงค์ที่เจ้าของที่เขาต้องการให้ให้ทำแต่ในการมาก็ทำแล้วนะคือเขาคงจะรับทราบแล้วแหละนะว่าเขาจะไปบูชาอะไรของเขาก็ แต่มาด้วยที่จะแก้ไขเพราะมันต้องใช้เงินนะ ว่ากันไปครับ
เจริญพรเพื่อความสบายใจทั้งสองคนทั้งสองฝ่ายเชื่อในสิ่งที่เชื่อนะเช่นเจ้าที่เจ้าทางเราก็ต้องเชื่อถือบ้างถึงเราเป็นพระเราก็ต้องเชื่อเราไม่
ที่ไหนเราก็ต้องกราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางครูบาอาจารย์ สุดท้ายเดี๋ยวเปลี่ยนนะคะ จะเป็นดอกบัวแทนนะคะ
ก็หลังจากที่ทางสำนักพุทธจังหวัดแล้วก็ทางชาวบ้านหรือว่าพระผู้ใหญ่มาแนะนำค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสท่านก็ไม่ได้ดื้อดึงอะไรท่านบอกถ้าเห็นว่าไม่เหมาะท่านก็จะ เปลี่ยนแปลงแก้ไข ให้ ผูกผ้าสาม สี
ก็ดีแล้วฮะของอย่างนี้โลกะวัชชะ
ชาวบ้านเขาติเตียนมาท่านก็ต้องรับฟัง
ใช่ท่านให้เหตุผลแค่ว่าก็ฝันแบบนั้นจริง
แล้วมันมาจากความฝันด้วยไงมันมาจากความฝันไง

ท่านก็ต้องหนักแน่นหน่อยท่านเป็นพระเป็นเจ้าด้วย